มาติดตามความเคลื่อนไหวของซีเกมกันนะครับหลังจากที่พิธีเปิดเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการทัพนักกีฬาไทยเองก็เดินหน้า
คว้าเหรียญทองนะครับก็ถือว่าน่าพอใจกับผลงานในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะครับเพราะว่าก็ได้เหรียญทองเพิ่มเติมมาจาก
ไปเนี่ยทั้งหมด สิบสอง รุ่นที่ส่งแข่งขันครบทุกรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานของทัพนักกีฬาไทยกันหน่อยครับ
ก็เริ่มต้นเมื่อวานที่ผ่านมาที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือทั้งหมดเราเก็บเพิ่มมาได้อีกห้าเหรียญทองนะครับ
เอาเฉพาะเหรียญทองหลักก่อนแล้วกันนะครับก็ เริ่มจากสวรักษ์หอมกลิ่นจากคูหรานะครับ
รุ่นห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมหญิงแล้วก็ทองที่สองครับจากเพาะกายชายรุ่นหกสิบกิโลกรัมนะครับ
ก็คือจิรพันธ์โป่งคำจอมเก่าในวัยสี่สิบสาม
ทองที่สามก็คือสุพรรณทองภูในกีฬาเปตองนะครับประเภทชูตติ้งหรือว่าความแม่นยำชาย
เอาชนะเจ้าภาพเวียดนามด้วยครับขาดลอย สิบเอ็ดต่อสี่ เลย
แล้วก็ปิดท้ายอีกสองเหรียญทองจากคิกบ็อกซิ่ง ชัยวัฒน์สังน้อยครับ
ห้าสิบสี่ กิโลกรัมชายแล้วก็ธงชัยทัพพลี
ในรุ่น เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมชายในประเภทโลคิกนะครับ
สรุปเหรียญกันหน่อย ก็ตอนนี้เจ้าภาพเวียดนามก็โกยไปแล้วครับ
ยี่สิบห้าเหรียญทองนะครับแป๊บเดียวนะครับ
ได้ไปสิบเอ็ดเหรียญเงินพ่วงอีกยี่สิบเอ็ดเหรียญทองแดง
ส่วนที่สองมาเลเซียนะครับสิบเอ็ดเหรียญทอง
ที่สามเป็นอินโดนีเซียนะครับเจ็ดเหรียญทอง
แล้วก็ไทยเนี่ยขยับนะครับจากอันดับหกขึ้นมา
อยู่ที่สี่นะครับได้ไปหกเหรียญทองเก้าเหรียญเงิน
และสิบเจ็ดเหรียญทองแดง ส่วนการแข่งขันบอลหญิงในรอบแบ่งกลุ่มครับ
ของกลุ่มบีนัดที่สองทีมชาติไทยครับก็เอาชนะสิงคโปร์ไปสามศูนย์
เกมแรกที่ทราบกันเจอกับทางเมียนมาซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชาติในบอลหญิง
ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับในอาเซียนเริ่มเกมมาสิบสามนาที
อิรวดีมาคริสครับยิงให้กับไทยในน้ำก่อนหนึ่งศูนย์
ประตูเดียวในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกครึ่งหลังนาทีเจ็ดสิบเก้า
เมียนมาตีเสมอครับจากลูกเตะมุมแล้วก็เป็นวินเทกิตุลนะครับ
ก็หม่งเข้าไปหนึ่งหนึ่ง ทำให้จบเกมด้วยการแบ่งกันไป
ทีมละแต้มครับมีสี่คะแนนเท่ากันหลังผ่านสองนัด
โปรแกรมนัดต่อไปทีมไทยจะพบกับสปป.ลาวที่สนามคำพานะครับ
ในวันที่สิบห้าพฤษภาคมก็คือวันพรุ่งนี้ในเวลาหนึ่งทุ่ม
ส่วนการแข่งขันบอลชายรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่มบีนัดที่สาม
เวียดนามเจ้าภาพเจอกับเมียนมาครับ ชุดแดงนะครับเจ้าภาพทีมทัพดาวทอง
จากการยิงของโดฮงยุงครับกองกลางกัปตันทีมของเวียดนาม
หนึ่งในสามผู้เล่นโคต้าอายุเกิน ก็ทำให้ทัพดาวทองเนี่ยเก็บเพิ่มเป็น
เจ็ดคะแนนครับเวียดนามขยับขึ้นไปหลังจากฝูงของกลุ่ม เอ
โดยยังไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งแม้แต่ลูกเดียว
นัดสุดท้ายเจอกับตีมอร์โอกาสเข้ารอบสดใสแล้วครับ
ส่วนเมียนมาแพ้เกมแรกมีหกคะแนนเท่าเดิม

หลังจากเอาชนะฟิลิปปินส์ขาดลอยถึง สี่ศูนย์
โดยทีมอีเหนาได้ได้ประตูจากทางมูฮัมหมัดริดวานครับนาทีสิบแปด
แล้วก็มีริสกี้ริโยครับนาทีสี่สิบสี่
เอกกี้เมาลาน่านาทีเจ็ดสิบสี่พาเรทกันยิงเลยนะครับ
แล้วก็จุดโทษของมาเซริโนเฟอร์ดินานนาทีเจ็ดสิบห้า
ก็ทุกประตูเนี่ยเป็นประตูที่เรียกความมั่นใจให้กับทางอินโดแน่นอนนะครับ
พวกเขามีเพิ่มเป็นหกแต้มขึ้นมาอยู่ที่สองตามหลังเวียดนาม
ทีมนำของกลุ่มบีเพียงแค่คะแนนเดียวก็ไปลุ้นเข้ารอบ
นัดสุดท้ายวันจันนี้พบกับเมียนมาอันดับสามของกลุ่มที่มีหกคะแนนเท่ากัน
แต่ประตูได้เสียต่างกันสามลูกอินโดเนี่ยบวกสี่เมียนมาบวกหนึ่ง
ส่วนฟิลิปปินส์ครับแข่งครบสี่นัดมีสี่คะแนนจบ
อันดับสี่ก็ตกรอบตามตีมอร์ไปเรียบร้อยนะครับ
ส่วนช่วงค่ำเมื่อวานครับฟุตบอลชายก็ลงฝึกซ้อมครับ
สุดท้ายก่อนจะลงเตะกับกัมพูชาวันนี้เวลาหนึ่งทุ่ม
มาโน่ครับให้สัมภาษณ์ว่านักเตะทุกคนนั้น
ต้องการแสดงให้เห็นถึงการแย่งชิงตำแหน่งกันผ่านการฝึกซ้อม
ทำให้เขาเนี่ยมีถึง สองสาม ตำแหน่งที่ตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกใครลงตัวจริง
ก็บอกว่ากัมพูชาเป็นทีมที่เซ็ตบอลจากหลังไปหน้ารวมถึงไล่เพรสซิ่งได้ดี
ซึ่งจะประมาทไม่ได้ขณะที่ฟุตซอลชายครับเดินทางไปฝึกซ้อม
ที่สนามซ้อมที่ไม่ได้มาตรฐานทั้งความกว้างและความยาวของสนามเนี่ยนะครับ
โดยโค้ชคาลอสกุญสือของทีมใช้เวลาการซ้อมหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ปตันช้างกฤษฎาวงแก้วที่มีอาการบาดเจ็บที่เข่าเนี่ยนะครับ
แต่ว่าสามารถลงฝึกซ้อมได้ก็บอกว่าสามารถลงเล่นได้อย่างแน่นอน
แต่อาจจะไม่เต็มร้อยโปรแกรมนัดต่อไปครับ
ในวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้นะครับในเวลาสี่โมงเย็นนะครับ